แต่คุณผู้ชมคะเรื่องนี้มันก็ต่อเนื่องไปถึงมิจฉาชีพอีก
หลายคนบอกว่าโอ้ฉันรู้แก้วแล้วรับโทรศัพท์เนี่ยรู้เลยมาอีหลอบนี้มุกนี้
แต่ก็ยังมีหลายคนที่ตกเป็นเหยื่อเหมือนกัน
ควรจะให้เป็นวาระแห่งชาติเลยไหม
เพราะว่าหลายคนเจอกันเยอะจริงดังนั้นเดี๋ยวเราไปฟังนะคะ
วิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณกอล์ฟครับ

เห็นข่าวแบบนี้แล้วตั้งคำถามอยู่ในใจว่าเอ๊ะประเทศไทย
เราจะปล่อยให้คนถูกหลอกถูกลวงอย่างนี้กันไปถึงไหนครับเนี่ย
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่มันอารวาสหนักมาก
มันคงคิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ตำรวจกำลังลุยปราบปราม
แล้วเป็นช่วงที่ประชาชนได้รับเสียงเตือนคำเตือนเป็นข่าวมากขึ้น
จึงต้องเร่งหาเงินเสียให้มากในช่วงนี้ ก่อนที่จะถูกปราบถูกจับ
ก่อนที่ประชาชนจะรู้เท่าทันมากขึ้น ฉะนั้นช่วงนี้เราจะเห็นว่า
เจอคนที่รู้เท่าทันก็รอดไปเจอคนที่ไม่รู้เท่าทัน
ไม่รู้เรื่องไม่ได้ติดตามข่าว ไม่ได้ฟังคำเตือนก็เสร็จมัน
มันเจอกันบ่อยทุกวัน เมื่อวานนี้ผมก็เจอครับ
มามุกเดิมนั่นแหละ ว่าเราส่งพัสดุผิดกฎหมาย
มาอีกแล้วพัสดุผิดกฎหมายมุกเก่า
ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้เราจะเอายังไง
เมื่อวานเนี่ย รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดิจิตอล
คุณชัยวุฒิธนาคมานุสร บอกว่าจะเสนอให้คอรมอ
เอาเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติ แต่ว่าพอตอนบ่ายหลังประชุมเสร็จ
คุณชัยวุฒิบอกมาว่าไม่ได้เสนอให้เป็นวาระแห่งชาติแล้วครับ
แต่เสนอให้ทุกส่วนทุกฝ่ายมาให้ความร่วมมือช่วยกัน
เพราะว่าปัญหานี้มันโยงใยไปหลายหน่วยงาน
ทั้งสถาบันการเงิน ธนาคารทั้งหลาย
หน่วยงานที่ดูแลปัญหาอัธยากรรมระหว่างประเทศ
ซึ่งนายกก็ได้สั่งกำชับให้ทุกหน่วยงานร่วมกันขับเคลื่อน
แล้วคุณชัยวุฒิก็บอกในตอนท้ายว่า
เอออยากให้สื่อมวลชนช่วยกันให้ความรู้แก่ประชาชนมาก

สื่อมวลชนเขานำเสนอข่าว
คนที่ถูกแก๊งคอนเซนเตอร์หลอกลวงกันทุกวันอยู่แล้ว
สื่อหนังสือพิมพ์และสื่อวิทยุสื่อโทรทัศน์
ไอ้ที่คนรู้เท่าทันก็เพราะได้ดูข่าวได้อ่านข่าวได้ดูรายการที่เขาเชิญคนนั้นคนนี้มาให้สัมภาษณ์
มาออกรายการบอกเล่าวิธีการหลอกลวงให้ฟังนั่นแหละ
รัฐมนตรีไม่ต้องมาขอเรื่องนี้
รัฐมนตรีทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีเถอะ
ให้ความรู้ ให้ความรู้ถึงกลไกการหลอกลวงของไอ้พวกแก๊งคอนเซนเตอร์
ยังไงบ้างในช่วงเวลาที่ผ่านมา
แต่เท่าที่ติดตามดูไม่มีครับ
ไม่มีการประชาสัมพันธ์ไม่มีการโฆษณาไม่มีการบอกกล่าว
นี่ถ้ากระทรวงใช้งบประมาณ ทำประชาสัมพันธ์
ให้คนดูได้รู้เท่าทันมากกว่านี้
คนก็ไม่ต้องถูกหลอกมากกว่านี้แต่นี่ไม่มีครับ
กระทรวงบอกแต่ไปชี้นำให้คนอื่นเขาว่า
ให้ช่วยกันทำประชาสัมพันธ์แต่ตัวกระทรวงเองไม่ได้ทำอะไรเลย
ในเรื่องการประชาสัมพันธ์บอกกล่าวประชาชนทำน้อยมาก
ทำน้อยมากฉะนั้นผมถึงบอกว่า
อย่าว่าแต่คนอื่นอย่าไปแนะนำคนอื่น
ตัวรัฐมนตรีเองนั่นแหละที่ต้องทำหน้าที่ให้มันเข้มแข็งกว่านี้
มันไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย
การให้ความช่วยเหลือประชาชนที่หลอกถูกหลอก ก็ช่วยอะไรไม่ได้
ทำงานเชิงลุกก็อืดอาดไม่ทันการทำงานตั้งรับก็ตั้งรับไม่ได้
พูดง่ายว่าเอาปัญหาไม่อยู่ทำอะไรไม่ได้
ผมที่ผมเสนอเมื่อวานเนี่ยวันนี้จะเสนอรัฐมนตรีชัยวุฒิ
ช่วยทำให้เป็นชิ้นเป็นอันสักเรื่องหนึ่งได้ไหม
ลองทำอย่างที่ผมเสนอไปเมื่อวานได้ไหม
ช่วยเหลือคนที่ถูกหลอก
คือเอางานหน่วยที่เกี่ยวข้องในการตั้งรับทั้งหลาย
มาบริการคนที่ถูกหลอกไอ้แบบจุดเดียวจบ
คือพอรับเรื่องแล้วเนี่ย ประสานการช่วยเหลือกันทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องอย่างเร่งด่วน
ไม่ใช่ปล่อยให้คนถูกหลอกวิ่งพลาดเป็นไอ้บ้าอีบ้า
ไปหาหน่วยงานนั้นหาหน่วยงานนี้แหกไปตรงโน้นแหกมาทางนี้
ไหนจะต้องไปแจ้งความที่ตำรวจท้องที่ อ้าวออกจากตำรวจท้องที่
ต้องไปที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
เอาได้หลักฐานแล้วก็ต้องไปที่ธนาคารที่เปิดบัญชีไว้
แต่ละแห่งที่ไปเนี่ยมีปัญหาทั้งนั้น เจอสภาพอืดอาดเยิกโยโอเอ
ในขณะที่คนถูกหลอกเนี่ย เขาร้อนรุ่ม ยังก็มีเตาอังโล่อยู่ในอก
เพราะเขาอยากจะได้เงินคืน ถ้าทำให้มันฉับไวให้เร็วอายัดได้ทัน
มันอาจจะได้เงินคืนอาจจะไม่ต้องสูญเสียเงิน
แต่ว่าโอ้โหนี่กว่าจะดำเนินการอะไรสักเรื่องหนึ่งได้
ไปไม่รู้ตั้งกี่วันไอ้พวกนี้มันก็โอนเงินจากบัญชีที่หนึ่ง
ไปบัญชีที่สองจากบัญชีที่สองไปบัญชีที่สาม
สุดท้ายขึ้นมาโอนไปต่างประเทศหมดทำอะไรไม่ได้
อายัดไม่ได้ก็เพราะลักษณะที่มันต้องไป
ไปทำไปอะไรโยกโยโอเอกันหลายหน่วยงานไม่เอาจริงไม่เอาจังครับ
ผมถึงเสนอรัฐมนตรีชัยวุฒิ ทำเรื่องนี้ได้ไหมครับ
ใช้อำนาจที่มีอยู่ทำตั้งเป็นอะไรอะ
เอาฝ่ายที่เกี่ยวข้องไปนั่งรวมกันอยู่ที่นั่น
มันจะได้ทันการ อีกประเด็นหนึ่งจะปิดท้ายด้วยข่าวที่ผมคิดว่านี่ก็เจอกันเยอะ
เรื่องการหลอกลวงการซื้อสินค้าออนไลน์ วันก่อนผมได้สัมภาษณ์
ท่านพูดเรื่องการร้องเรียนทางออนไลน์ ว่าจะทำยังไงได้บ้าง
วันนั้นก็มีเวลากระชับไปหน่อย แฟนแฟนรายการฟังกันไม่ทัน
จำรายละเอียดไม่ค่อยได้ เอาฉะนั้นวันนี้ขอสรุปคร่าว
ให้ทราบอีกทีนึงว่า ถ้าท่านถูกหลอกลวง
แล้วอยากร้องเรียนสคบ ผ่านช่องทางออนไลน์ ท่านต้องทำยังไงบ้าง
หนึ่ง ท่านต้องมีไฟล์ภาพสำเนาบัตรประชาชนเป็นสำเนาถูกต้อง
สอง ชื่อนามสกุลที่ติดต่อได้ สามไฟล์ภาพอื่นอื่นเช่นใบเสร็จ
สลิปการโอนเงินรูปถ่ายสินค้า หรืออื่นที่เกี่ยวข้องกับการฟ้องร้อง
เสร็จแล้วเนี่ยฟังนะครับให้ท่านเข้าไปที่เว็บของสคบ
ออนไลน์ หลังจากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนการลงทะเบียน
ซึ่งมันมีรายละเอียดที่จะสอบถามได้ รายละเอียดมีเยอะ
แต่ให้สอบถามที่สายด่วนสคบหนึ่งหนึ่งหกหก

เนี่ยเคสทุกเคส เขาก็จะนัดหมายระหว่างผู้บริโภคกับผู้ประกอบการให้มาเจรจาก่ายเกลี่ยกัน
วิธีการเจรจาที่ง่ายที่สุดคือผ่านระบบออนไลน์
อันนี้สคบก็ทำให้คนถูกหลอกสะดวกขึ้นเยอะครับ
ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์เพราะว่าตอนนี้ผมคิดว่า บ้านเมืองเราเนี่ยน่ากลัวมากครับ
มันหาช่องทางหลอกกันอุตลุดไปหมด
คนยิ่งลำบากมันก็ยิ่งหลอกกันหนักขึ้น
แล้วเราก็พึ่งพาใครไม่ได้นะครับ
เอาล่ะนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณก๊อฟครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์สุภาพค่ะอาจารย์พูดได้โดนใจนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยนะว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันต่อเนื่อง

หวังว่าเมื่อไหร่จะมีทางแก้แบบถาวรสักที